คุณผู้ชมคะจากเรื่องของการทำร้ายร่างกายมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เหล็กไหล ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ อืม
เธอบอกว่าเธอได้เหล็กไหลจากพ่อมา ครับ
แล้วเหล็กไหลเนี่ยมันขนาดมันใหญ่ขึ้นมันโตขึ้นแล้วมันมีปุ่มเนี่ย

เชื่อเลยว่าแบบเป็นบารมีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วอันนี้เธอบอกเธอก็ตั้งใจนะจะเก็บไว้
คือก็เห็นข่าวเหล็กไหล ใช่ค่ะแล้วความจริงมันต้องมีกระจกถูกไหม นี่คือทะลุกระจกแตกออกมานะ ใช่ โอ้โหนี่ใส่กรอบเรียบร้อยแล้ว เออ อ๋อเหรอ

ใช่ค่ะนี่เลยหน้าตาแบบนี้นั่นแหละ
คือขนาดประมาณสักหัวแม่มือใส่กรอบไว้ไม่มีกระจกแบบนี้นะ
มันเหมือนกับแบบก้อนตะกัวแล้วผิวมันตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบ
เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของคือคุณจีราวัลเลนจงค่ะ
เป็นคุณครูโรงเรียนเอกชนอยู่ที่ควนกาหลงที่สตูนนะนะ
บอกว่าจริงได้หินก้อนนี้มาจากพ่อ

พ่อบอกว่าเนี่ยลูกเหล็กไหลนะพระทุดงท่านแบ่งให้มา
พ่อก็เอามาตัดแล้วก็แบ่งให้กับลูกห้าคน
ตัวคุณจีราวัลก็รับมาชิ้นหนึ่ง
ทีนี้ตอนแรกที่ได้มายังไม่ใช่ไซส์เท่านี้นะคุณผู้ชม
เล็กอยู่แล้วตอนนั้นคุณจิรวรรณก็เรียนหนังสืออยู่อะค่ะ

พอเรียนจบก็คิดจะเอามาใส่เปิดผ้าขาวดูอุ้ย

แล้วมันดันพลาสติกกรอบหุ้มที่บอกเนี่ย

แล้วเขาสังเกตว่ามันตะปุ่มตะป่ำมันมีนูนมาแบบนี้
ก็เลยคิดว่าเป็นปฏิหารหรือเปล่า
ตั้งใจจะเก็บเอาไว้บูชานะคะ
บอกด้วยว่าดูข่าวเนี่ย
ก็เห็นที่ไทยรัฐทีวีก็เล่าข่าวเหล็กไหลมูลค่าหลายล้านเลยที่กระบี่
เลยตั้งใจว่าลองดูของเราบ้างดีกว่า
พ่อเราก็ให้ไว้เราก็มี
พอเปิดออกมาดูแล้วโอ้ยขนาด

แต่ก็มั่นใจเลยว่าเป็นเหล็กไหลแน่
จะเก็บเอาไว้บูชาถือว่าเป็นสิ่งสุดท้าย
ที่พ่อมอบให้ไว้ก่อนจะเสียชีวิต
แล้วก็แน่นอนค่ะมีคุณค่าทางจิตใจกับเธอมากนะคะ